ดูเหตุการณ์นี้ฮะแม่พอเห็นแล้วก็ทำให้คิดถึง
อันนี้เขาบอกเป็นลุงพ่อบ้านใจกล้า ซ่อนเงินเมียนะ
พูดถึงลุงแล้วนึกถึงพี่ชัดเหลือเกิน นึกว่านึกถึงตัวเอง
เดี๋ยววันนี้มีข่าวพี่ชัดนะน้องเกดเขาเอารถมาคืนกันแล้วนะครับ
แต่พ่อบ้านใจกล้าคนนี้ซ่อนเงินเมียกะว่าเนียนมาก
คุณผู้ชมเคยซ่อนไหมคะถามตรง เคยซ่อนที่ไหนกันบ้างที่คิดว่าเนียนสุด
ในรถอาจจะมี แต่อันนี้เขาซ่อนตรงห้องเครื่องในรถเลยอะ
ไม่ได้ในตัวในเบาะโดยสารหรือว่าในแถวห้องโดยสารเนี่ยฮะ
ปรากฏซ่อนไปซ่อนมาหนูมันมากัดมันมากินหมดเลยฮะหลักหลายหมื่นนะ
เหลือไม่เท่าไหร่ฮะ แบงค์พันทั้งนั้น พี่เขาบอกว่าโดนอีหนูเอาไป
ก็คือหนูอะตัวหนู อันนี้หนูจริงอันนี้หนูจริง
นี่ฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับแบงค์พันธุ์ทั้งนั้นนะครับทุกผู้ชมครับ
เวรกรรมจริงนะฮะเพราะว่าหนูมันกัดมันแทะคือบังแบงค์นี่ก็กรอบขาดหมดนะฮะ
เหลือชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็มีนะครับโอ้โหอุตส่าห์ซ่อนเมียไว้ดูสินี่เห็นไหม
คนที่โพสต์บอกว่าฝากเลยนะครับพวกที่จะเก็บเงินซ่อนเมียเนี่ยนะ
ระวังให้ดีนี่สี่หมื่นห้าพันบาทน้องหนูเอาไปสามหมื่นห้าเหลือให้ดูต่างหน้าหมื่นเดียว
น้องหนูกัดสัก สามหมื่นห้า ไม่ใช่อีหนูที่กัดจะเอาไปใช้ด้วยนะ อันนี้น้องหนูนะครับ
คือชาวเน็ตหลายคนก็เข้ามาแสดงความเห็นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงซะด้วยนะ
บางคนบอกซ่อนเหมือนสามีที่บ้านเลยวันไหนเอารถไปข้างนอกเนี่ยแหม
บางคนบอกดีนะไม่มีเงินให้ผัวซ่อน
บางคนก็มองการไกลนะครับมองไปที่เลขทะเบียนรถกระบะ
ส่วนนี้คือนี่พี่เขาเอามานั่งนับ
ค่ะแล้วเมียพี่เขารู้แล้วใช่ไหมคะ รู้แล้วฮะนั่งนับอยู่ด้วย

ส่วนแบงค์ที่เหลือที่กัดอะไรไปลองไปถามธนาคาร

ถูกต้องถูกต้องธนาคารเขาจะมีเงื่อนไขอยู่นะคะ